เรื่องราวของคุณอ้ำพัชราก่อนก็แล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมหลังมีชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ
ก็มาแซะมาคอมเมนต์นะคะรูปภาพของสาวอ้ำพัชรา
หาว่าเธอเนี่ยเป็นคนสวยใจดำนิ่งเฉยนะคะ
ตั้งคำถามทำไมทำไมไม่มีการบริจาคเงินช่วยทีมแพทย์
แล้วก็โรงพยาบาลต่างในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
ทั้งที่ดารารุ่นน้องพากันบริจาคผ่านสื่อกันแทบทุกวัน
และคอมเมนต์คงสะดุดตาสะกิดใจคุณอ้ำค่ะ
ขุนเครื่องจริงต้องออกมาพิมพ์ตอบกลับด้วยตัวเองนะคะ
เธอสวนกลับไปแบบจี๊ดแบบนี้ค่ะ
อ้ำทำไปหลายครั้งแล้วค่ะทำไปหลายที่แล้ว
ถ้าอยากเห็นสลิปเนี่ยสามารถส่งให้ดูส่วนตัวได้นะคะ

และคุณก็ไม่ควรเขียนอย่างนี้กับใครอยู่เฉยดีกว่า
ถ้าคุณอยากทำจริงก็ไปทำนะคะ
หรือถ้าคุณทำแล้วก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ

ใช่นะแต่ว่าคุณผู้ชมสังเกตคำพูดคำต่อไปนะ
มีสติทุกคำแบบนิ่มไม่มีหยาบคายนะคะ
อ้ำพัชราค่ะมาตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะทราบดีว่าคนที่รู้จักเธอจะทราบมาดีตลอดนะ
ว่าเป็นคนทำบุญทำทานอยู่แล้ว
เคสเนี่ยบริจาคไปเยอะแยะแต่ไม่เคยอยากจะมาออกสื่อ
ส่วนใหญ่ค่ะจะมีคนไปรู้มาแล้วก็มาบอกผ่านโซเชียลนะคะ
จนเป็นข่าวและล่าสุดค่ะ
ทางโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลเจริญกรุงค่ะก็โพสต์ขอบคุณนางเอกดัง
พร้อมโชว์เช็คเงินสดจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท
ที่อ้ำบริจาคให้ทางโรงพยาบาลนะคะ
รวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้นถึงห้าแสนบาททีเดียว

ค่ะเรามีคลิปสัมภาษณ์เก่าที่พี่อ้ำเคยพูดไว้นะคะ
ถึงแนวคิดในการบริจาคเงินลองฟังดูค่ะ
มีคนที่รู้จักส่งส่งต่อมาแล้วก็ช่วย
ไม่ได้บอกชื่อบ้างอย่างนี้ก็ตลอดนะคะ
ไม่อยากจะออกตัวออกชื่ออะไรอย่างนี้
มันก็คงตลกเนอะถ้าช่วยแล้วมันลงรูปแบบว่า
เราโอนตังไปแล้วนะคะลูกอนุโมทนานะคะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แบบสำหรับอ้ำมันคงไม่ใช่อะไรอย่างนี้

ต้องไปบอกว่าเออเราจะทำอันนี้นะ
เราทำอันนี้ไปแล้วนะอะไรอย่างนี้

มากไม่เห็นต้องบอกใครเลยว่าเราจะทำอันนั้นอันนี้
จบไหม คุณค่ะจบจ้ะแต่ว่ามันยังไม่จบขนาดนั้นค่ะคุณค่ะ
ยังมีคนไปแซะเธอเรื่องรีวิวอาหารอีกนะ
บอกว่าเลิกสักทีเถอะโพสต์อาหารเยอะแบบนี้
คนส่งมาให้กินฟรีนึกถึงคนที่เขาลำบากหาเช้ากินค่ำบ้าง
เรื่องนี้ค่ะคุณอ้ำก็มาตอบด้วยตัวเองนะเหมือนกันนะคะ

แต่ยืนยันจะช่วยรีวิวต่อไป

ที่สำคัญค่ะทำให้ฟรีไม่คิดสตังค์สักบาทเดียว

พร้อมขอบคุณกลับถึงความปรารถนาดีอีกด้วยนะคะ

ระดับคุณอ้ำเนี่ยรับรองซุปตาเบอร์หนึ่งต้องสูงแน่นอน